ดูเหตุสลดและเป็นความรุนแรงที่เกิดขึ้นในครอบครัวที่จังหวัดนครพนมนะคะ ลูกสาวค่ะ ออกตามหาแม่ เพราะว่าแม่เนี่ยหายไปข้ามคืนเอาตามหาสิคะติดต่อก็ไม่ได้เนี่ยนะคะ สรุปสุดท้ายไปพบเป็นศพค่ะ และศพแม่ถูกทิ้งไว้ในบ่อส้วม โบกปูนทับไว้แบบนี้ด้วย
ตำรวจตามหาตัวคนร้ายค่ะตามไปตามมาสรุปเป็นพ่อเองค่ะ เป็นผัวของผู้ตายนี่แหละถามว่าทำไมถึงฆ่าฆ่าเพราะฆ่าเพราะแค้นเมียที่ไปมีชายอื่นและนอกจากนี้นะคะบอกเพิ่มเติมออกมาด้วยรายต่อไปจะเป็นกิ๊กอะว่าอย่างนั้นเนี่ยนะคะ
ตำบลโพนจานอำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมค่ะเป็นจุดที่เกิดเหตุสลดนี้ขึ้นนะคะซึ่งตำรวจสภ.โพนสวรรค์จับตัวผู้ก่อเหตุค่ะเป็นพ่อของครอบครัวนี้นะคะชื่อว่าในพิษจันดาประดิษฐ์อายุห้าสิบสามปีค่ะ
ต้องเข้าไปจับเพราะได้รับแจ้งจากญาติว่าพบศพนางบุญเลิศจันดาประดิษฐ์อายุ สี่สิบเจ็ด ปีเป็นภรรยาของผู้ก่อเหตุนี่แหละถูกฆ่าแล้วก็เอาศพไปทิ้งในบ่อส้วมโบกปูนปิดไว้โดยตำรวจไปตามจับตัวได้ขณะที่ไปทำงานรับจ้างก่อสร้างในพื้นที่ท่าอุเทนค่ะ
ผู้ก่อเหตุบอกว่าก็ให้ข้อมูลนะ ผมเนี่ยอยู่กินกับผู้ตายมา สามสิบ ปี มีลูก สาม คน
ก่อนหน้านี้เคยจับได้ว่าเมียปันใจให้ชายอื่นก็เกิดปัญหาทะเลาะกันหลายครั้ง
แต่วันเกิดเหตุค่ะเป็นวันเป็นช่วงเช้าของวันที่หกพฤษภาคมที่ผ่านมาผู้ก่อเหตุ
ผู้จานลวงให้เมียมานอนที่บ้านหลังใหม่ที่กำลังก่อสร้าง แต่ช่วงนั้นก็มีปากเสียงกันค่ะ
แล้วเมียเนี่ยท้าทายแน่จริงฆ่ากูเลยถ้ากล้า โมโหสุดขีดสิคะ
คว้าอิดบล็อกขึ้นมาทุบศีรษะไป สามถึงสี่ ครั้งจนเมียตายค่ะ
จากนั้นตัดสินใจนะคะอุ้มศพไปเลยไปทิ้งในบ่อซ่วมคอนกรีต
แล้วปิดฝาโบกปูนทับอำพรางศพจากนั้นค่ะ เอาน้ำมาล้างเลือด
ใช้ผ้าเช็ดทำความสะอาดแล้วก็เอาเศษผ้ารวมถึงผ้าถุงเปื้อนเลือดต่างของผู้ตายเนี่ย
ไปเผาทำลายที่ต่อไม้หลังบ้านห่างจากจุดที่ฝังศพประมาณสามสิบเมตรค่ะ มันอัดอั้นในใจนี่มันสิ้นระเบิดอะไรเฮ้ยมึงไม่ใจถ้ามึงใจ
มึงฆ่ารถฆ่าต้องฆ่าให้ตาย ถ้าฆ่าไม่ตายเดี๋ยวกูไปแจ้งตำรวจจับเดี๋ยวกูสิไปนอนไปเอามันมานอนยุ่นเฮียนนี่แหละย่อเย้ยมึงแหละจนกว่ามึงเสียออกมา ผมก็เลย ถ้าเสียอะไรมึงเห็น
กอดบล็อก เอาอะไร บล็อกครับ ผมก็กลับไปห้องน้ำเพราะว่าห้องน้ำผมอยู่ไกลๆเนาะก็ไปเอาน้ำตบหัวตบอย่างผม
มาอีกมึงเฮ็ดยังก็เฮ็ดเด้
กูอาบน้ำแล้วกูหนีฟ้าเด้มึงกูสิ
ครับว่าห้ามันเลยแหละ ครับ เลย ทุบเลยบ้านนี้ ท้าเลย ทุบเลย
ขณะที่ในช่วงก่อนการแถ ลงข่าวนะ คะลูกสาว คนโต ของผู้ตายมาจากกั้นหายใจ นี่มันซี่ระเบิดเลยเด้
เดินทางมาขอพูดคุยกับพ่อค่ะพูดคุยแล้วก็เอาน้ำเอาขนมมาให้พ่อด้วยเนี่ยนะคะ
รวมทั้งเป็นภาพที่คุณผู้ชมเห็นค่ะ ร้องไห้
โผล่เข้าไปกอดพ่อด้วยความสงสารพ่อแล้วก็พูดให้กำลังใจด้วยเนี่ยนะคะ
โดยบอกว่าเธอเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะพ่อก็ไม่ได้โกรธพ่อหรอก
แต่พ่อจริงก็ไม่น่าจะทำแบบนี้สุดท้ายมันไม่คุ้มกับสิ่งที่ทำลงไป
เพราะต้องเข้าคุกเนี่ยนะคะนอกจากนี้ลูกสาวคนโตให้ข้อมูลเพิ่มเติม
บอกว่าตัวเธอเองก็รับรู้ว่าแม่มีพฤติกรรมเชิงชู้สาวมาตลอด
พยายามบอกให้แม่เลิกและนอกจากนี้ก็ต้องไปบอกพ่อด้วยว่า

เพราะเธอไปเห็นท่อซ่วมหลังบ้านมันโบกสนิท
ทำไมมันถึงโบกสนิททั้งที่บ้านนี้ยังสร้างไม่เสร็จเลย
ถามพ่อพ่อก็ไม่ยอมบอกเธอก็เลยตัดสินใจ
พาญาติมาทุบดูแล้วก็มาพบศพแม่
แจ้งตำรวจมาตรวจสอบนะคะช่วงเวลานั้นพ่อไปทำงานพอดีค่ะ
ขณะที่ผู้ก่อเหตุให้ข้อมูลเพิ่มเติมหลังจากฆ่าเมียตัวเองแล้ว
ในใจนะในใจเนี่ยวางแผนจะไปฆ่าชายอีกคนที่มาเป็นชู้ด้วย
แต่ลูกสาวมาพบศพก่อน
จึงได้บอกลูกสาวยอมรับกับลูกสาวก่อน
และขอเข้ามอบตัวกับตำรวจยอมรับโทษต่อไปนะคะ
ข้อหาที่ได้ไปนะคะฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาซ่อนเร้นอำพรางศพ
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ